ระเบิดกำปั้นให้ความมันสนั่นโลก
เพื่อกระชับความมั่นใจในสายใยสัมพันธ์

สามสิบสอง เสาร์ที่ แปด ธันวาคมนี้ สี่ทุ่มครึ่ง
ที่ทูอารีนาหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์
เกียรติกลินโปรโมชั่น รับประกันความมัน